มาดูแรปเปอร์เด็กไทยสุดยอดกันหน่อยดีกว่า

ปังแล้วปังอีกหลังจากที่ปล่อยซิงเกิลชื่อเพลงว่า
ทนดังกระหึ่มไปทั่วโลก

พี่ไม่มีลุยวิตตอง

ดังจริงแล้วไม่ได้ดังเพลงเดียวคุณผู้ชมสำหรับหนุ่มคนนี้
ความเก่งของเจ้าตัวนี่นะแต่งเพลงไหนปล่อยเพลงไหนออกไป
ฮิตไปหมดค่ะโดยเฉพาะใน ติ๊กต็อก นี่เรียกได้ว่าทั้งวัยรุ่น
ว่าเธอน้ำมันคีมีโนโตสวยกว่าใครที่เจอทั้งหมด
อย่าให้ร้องไปมากกว่านี้ เพลงนี้ฮิตจริงนะคะ
แล้วก็ยอดวิวเขา๓๔๐ล้านก็มีร้อยล้านก็มี
สุดส่งซิงเกิ้ลใหม่อีกเอาใจวัยโจเป็นแรปโจ๊ะ
มีกลิ่นอายแบบทางใต้เป็นพี่บ่าวหน่อยชื่อว่าเพลงไอ้หนุ่ย
เพลงหยอกสาวแบบวัยรุ่นนะฮะปังอีกแล้วคุณผู้ชม
สองสัปดาห์เนี่ยปล่อยมาชิวสี่ล้านวิวไปแล้วค่ะ
ซึ่งน้องสไปร์นี่นะคะมาฝากผลงานที่ไทยรัฐทีวี
ถามกันหน่อยอายุสิบหกปีแค่นี้

ฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองใจน้องมันฟูขนาดไหนจ๊ะ
มันก็แบบฟุ้งมากพี่ว่าแบบเราเก่งขนาดนั้นเลยเหรอแบบ
มีแต่ใครมาพูดชมเราอะไรอย่างนี้ครับพี่

เพราะว่าแบบถ้าเราตื่นมาแล้วได้รับคำแบบนั้นเยอะอะไรอย่างนี้

มันรู้สึกดีครับพี่ที่แบบว่าเออแบบเพลงเยอะแยะแต่คนก็เลือกเพลงเราไปเล่นด้วย

ก็ฝากฟังเพลงไอ้นุ้ยนะครับพี่